มีพบสาวเปลือยกายนะคะอยู่ในห้องนอน
ห้องนอนเป็นลักษณะของห้องพักที่จังหวัดปราจีน
ขออภัยนะคะสมุทรปราการ
ตำรวจคาดเบื้องต้นว่าน่าจะเกิดจากการถูกฆาตกรรม
แต่ทีนี้พอนำศพไปตรวจพิสูจน์เพิ่มเติม
พบว่าเธอป่วยด้วยนะติดโควิด๑๙
แต่ทีนี้นะคะตำรวจก็คือปักใจไปที่เรื่องของฆาตกรรมมากกว่า
เนี่ยนะคะเพราะว่าตามร่างกายมีร่องรอยของการถูกทำร้ายนะคะ
ผู้เสียชีวิตทราบชื่อนางสาวเจรพรอายุยี่สิบเจ็ดปี
เป็นชาวหนองบัวลำพูค่ะสภาพศพนอนหงายเปลือยกายอยู่บน
เตียงแล้วก็มีคราบเลือดติดอยู่ที่ใบหน้าติดอยู่ที่หมอนที่วางอยู่ข้างศีรษะ
ชนสูตรเบื้องต้นนะคะ ขออภัยนะคะไม่พบร่องรอย
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบบนพื้นห้องพบถุงยางอนามัยใช้แล้ว สิบสอง ชิ้น ทั้งในถังขยะ
และตกอยู่ใกล้ศพรวมทั้งที่ยังไม่ได้ใช้อีกจำนวนหนึ่ง พนักงานดูแลอพาร์ตเมนต์ให้ข้อมูลว่าผู้ตายเข้ามาพักอยู่คนเดียวตั้งแต่หกกรกฎาคมคือเดือนกว่าๆนี่เองนะคะ
ที่ผ่านมาระหว่างมาพักพบเพื่อนชายแวะมาหาแต่เจ้าของห้องก็บอกว่าไม่ได้สังเกตว่าเป็นใคร ครับ
บ่ายสาม สามกันยายนที่ผ่านมาเพื่อนผู้ตายโทรมาแจ้งบอกว่าไปดูให้หน่อยเพื่อนอยู่ที่ห้องสองสองเจ็ด
ติดต่อไม่ได้หลายวันแล้วเอากุญแจขึ้นไปค่ะแต่ประตูก็ไม่ได้ล็อก
พอผลักประตูเข้าไปเท่านั้นแหละพบศพนางสาวจิรพรนอนแน่นิ่งเปลือยกายอยู่บนที่นอน
ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะฟังเสียงคนดูแลอพาร์ทเมนต์ค่ะ
เมื่อวานนี้แม่ของผู้เสียชีวิตเดินทางมาจากหนองบัวลำพูนะคะมาที่สภ.เมืองสมุทรปราการค่ะ
ก่อนจะเดินทางไปรับศพแม่บอกว่าติดต่อลูกสาวครั้งสุดท้ายวันจันทร์
ปกติก็จะคุยกับลูกสาวประจำวันอังคารค่ะโทรมาหาลูกคุยกันเรื่องรองเท้าที่จะซื้อให้กับหลานสองคน
หลานสองคนก็คือลูกสาวของผู้ตายนั่นแหละนะคะแต่แม่ติดต่อลูกสาวไม่ได้ก็เลยโทรไปหาเพื่อนลูกสาวให้มาช่วยดู
จนทราบว่าลูกสาวเสียชีวิตไปแล้ว หลังจากนั้นจึงได้รับศพลูกสาวไปทำพิธีฌาปนกิจทันทีเลยนะคะ
เนื่องจากผลการตรวจสอบ พบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ
ไม่สามารถนำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดก็คือที่หนองบัวลำพูได้นะคะ
แต่ทีนี้นอกจากนี้ตำรวจบอกว่าก็ต้องหาหลักฐานอื่นเพิ่มเติม
จากการที่ไปดูกล้องวงจรปิดทีนี้ตำรวจบอกว่าเนี่ยค่ะ
อาจจะไม่ไม่ชัดนิดนึงนะคะแต่นี่คือผู้ชายนะคะเป็นผู้ต้องสงสัย
เดินเข้ามาในอพาร์ตเมนต์วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมประมาณบ่ายโมงครึ่งอ๋อตีหนึ่งครึ่ง
ผู้ชายคนนี้นะคะมาหาผู้ตายก่อนหน้านี้กล้องก็จับภาพได้
เดินออกมาที่บริเวณบันไดเหมือนมารับของหลังจากนั้นชายต้องสงสัยเนี่ย
เดินออกมาจากห้องตอนตีสองครึ่งลงไปที่ชั้นล่าง
แต่ก็ไม่ได้มีท่าทีตกใจแต่อย่างใดหลังจากนั้นขี่รถจักรยานยนต์
และยังไปแวะพักคุยกับรอปภหน้าอาคารด้วยนิดนึง
ก่อนที่จะขี่รถจักรยานยนต์ออกไป
สอบถามรอปภคนนี้นะคะบอกว่าปกติก็มีผู้ชายมาหาผู้เสียชีวิตทั้งวัน
คือหมายถึงว่าคนเดียวกันนะแต่เขาก็เข้าเข้าออกออกลักษณะเหมือนเป็นคนรู้จักกันนะคะ

ส่วนชายต้องสงสัยที่ขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจอดคุย
ก็เป็นเพราะเขาเรียกมาถามว่าไปหาน้องมาเป็นยังไงบ้าง
ดึกแล้วไม่กลัวเคอร์ฟิลล์เหรอพี่มันดึกแล้วนะ
นี่มันตีสองครึ่งแล้วนะพี่จะกลับบ้านตอนเคอร์ฟิลล์เนี่ยนะ

ตอบกลับไปแบบนี้ฟังเสียงพนักงานรักษาความปลอดภัยค่ะ
พอผมเห็นผมก็ เรียกน้องน้อง
ก็หยุดผมก็ถามว่า ไปหาน้องน้องเป็นไงบ้าง
บอกก็ดีเสร็จแล้ว

เขาบอกว่ากลัวเหมือนกัน

มันมาไม่ซ้ำหน้ากันจำไม่ได้หรอกครับ

นั้นเองครับ อ๋อมาหาน้องแล้วเราก็มีการแจ้งห้องไหมว่ามาห้องไหนอะไรเงี้ยของของตามระเบียบ ไม่ แล้วซึ่งผู้ชายคนที่พี่เจอ เขามีพฤติกรรม

ความคืบหน้าของคดีพันตำรวจเอกเติมรัฐจินดาวัฒน์ผู้กำกับการสภสมุทรปราการค่ะ
บอกว่าผลชนสูตรเบื้องต้นพบว่าผู้เสียชีวิตติดโควิด สิบเก้า
ตอนนี้แพทย์ยังไม่ลงความเห็นเรื่องสาเหตุการตายที่ชัดเจนแล้วก็ไม่ได้ตัดประเด็นใดทิ้งด้วยนะคะ
ส่วนผู้ต้องสงสัยอยู่ระหว่างการตรวจสอบทุกคนตกเป็นผู้ต้องสงสัยได้
แต่ว่าที่ให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดคือคนที่มาหาล่าสุด
และไม่มีคนที่มาหาแล้วหลังจากนี้นะคะ
จากการสอบปากคำบุคคลที่เกี่ยวข้องและคนที่ดูแลสถานที่ไม่พบว่าผู้เสียชีวิตเคยมีปัญหากับใคร
แม้ว่าจะมีการทำธุรกิจขายของออนไลน์เพราะตอนนี้ก็รอผลทางนิติวิทยาศาสตร์
ส่วนทรัพย์สินของผู้เสียชีวิตที่ศูนย์หายก็มีโทรศัพท์มือถือ
ส่วนสร้อยข้อมืออยู่ระหว่างการตรวจสอบคาดว่าหลักฐานที่ตำรวจกำลังเร่งรวบรวมจะได้ตัวผู้ก่อเหตุเร็วๆนี้ค่ะ

มันก็มีเรื่องน่าสงสัยหลายอย่างที่รบพอบอกว่ามีคนมาหาบ่อยไม่ซ้ำหน้าเลย
ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายทั้งกลางวันกลางคืน
ที่สำคัญในห้องก็ไปเจอถุงยางอนามัยใช้แล้วถึงสิบสองชิ้นด้วยกัน
และเรื่องของโควิดไม่แน่ใจว่าเธอเป็นมาก่อนหน้านี้
หรือว่ามาเป็นตอนที่เธอเสียชีวิตหรือเปล่า
อย่างไรมันก็มีหลายปมที่ต้องคลี่คลายกันต่อด้วย
ต้องคลายปริศนา ด้วยนะคะก็รอการคลายคลายคดีจากตำรวจ ด้วยคุณผู้ชมนะครับอืม